ข่าวที่ท่านสนใจอยู่ในกระแสเนี่ย

อย่างที่ทราบนะฮะเราติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อวาน

นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ตามหมาย จับของศาล ค่ะ

นี่เป็นภาพเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นายชัยพลเนี่ยไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่เช้า
ค่ะไปกับทนายตั้มนะคะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด

ตั้งใจว่าจะไปมอบตัวกับพบตร.

แต่พบตรบอกว่าต้องไปนู่นเลยฮะ

ก็คือที่สพกกตูมมุกดาหาร
เจ้าหน้าที่คุมตัวพาไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอที่ใกล้ที่สุด
ก็คือสนปทุมวันแล้วส่งตัวมาที่มุกดาหาร
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร

ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะตัวลุงพลเนี่ย
กำลังจะไปที่สพกกตูมอยู่ระหว่างการเดินทาง

และทนาย ที่ รับหน้าที่เป็นทนายความให้กับลุงพล มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ

ตอนนี้ทีมข่าวของเราต่อสายกับทนายตั้มนะคะ

ตอนนี้ก็คืออยู่ร่วมขบวนที่กำลังจะไปที่สพกกตูมใช่ไหมคะ
ใช่ครับเมื่อกี้ไปที่ภูทรจังหวัดมุกดาหารนะครับไปสอบปากคำ
เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็เดี๋ยวก็ต้อง

ผมได้ยินชัดแล้วนะเมื่อกี้ ชัดนะ ครับ เมื่อสักครู่หายไปนิดหน่อย
หายไปนิดหน่อย ขออีกทีค่ะทนายค่ะเอาใหม่ค่ะ

ครับครับก็ ภูทรจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ไปพาลุงพลไปให้การมาแล้วนะครับ
ก็ให้การเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปให้การอะไรมาก
เพราะว่าลุงพลให้การในฐานพยานมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ก็ยืนยันตามคำให้การเดิมนะครับ
แล้วก็อันอื่นก็ไม่มีอะไรก็ไปเพิ่มเติมมาในชั้นศาลนะครับ
ส่วนที่เพิ่มมาจริงเนี่ยก็คือ
อ้างพยานเพิ่มเติมไปทั้งหมดสามปากนะครับ
ทำเรียบร้อยของของทาง ภูธรที่เขาเขาเขาสอบให้
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปสพกกตูมนะครับ
เพื่อที่จะไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
อื่นนะครับ ครับ

ทุกข้อหาใช่ไหมครับ?

พอไปสพกกตูมแล้วจะขอยื่น
ประกันตัวในชั้นนี้เลยหรือว่าอะไรยังไงฮะ

ทั้งที่ผมยังไม่ได้ทำขอขอยื่นเลย
ก็มีแค่มีโทรมาแบบนี้
เมื่อกี้ก็ปรึกษากับทางลุงพลแล้วแหละว่าเอ๊ะเรา

สิทธิ์ไปนะครับทั้งที่รู้ว่ายื่นไปแล้วเขาอาจจะ
ไม่ให้นะครับ แต่ว่าเราก็ยื่นไปไว้ก่อนนะครับ ครับผม อืม

ในการขอประกันตัวลุงพลอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับเตรียมเตรียมหลักทรัพย์มาพร้อมแล้วนะครับ อื

น่าจะไม่สะดวกครับเพราะ
ลุงพลอยู่ในความควบคุมเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ ถ้าเกิดจะไปสัมภาษณ์เนี่ยน่าน่าจะไม่

ทนายตั้มบ้างเกี่ยวกับหมายจับที่ออกมาเนี่ย

มาที่เขามาออกหมายจับเขาได้ยังไงนะครับ

ก็งงเลยครับจริงแล้วในโซเชียลกับ
สำนวนจริงเนี่ยผมเจอมาหลายคดีแล้วนะ

เชิงเลยนะครับเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อไอ้เรื่องที่ท่านผบ.

นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปฟังนิดนึงครับ ค่ะ

ที่บอกว่ามั่นใจมากมายนะครับ

ที่นั่งอยู่ข้างกันตอนนี้ค่ะ

มือนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรต้องเครียดเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็
ได้ให้คำปรึกษาไปก่อนแล้วว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงบ้าง นะครับทำให้ลุง พลเนี่ยเขาทราบมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าวันนี้ต้องดูอะไรบ้างตั้งแต่เช้า ครับ อืม
นะครับจนถึงตอนค่ำนี่แหละนะครับ ค่ะ
ตั้มครับอย่างวันนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ประกันตัว
ก็คือหมายความว่าต้องไปประกันตัวในชั้นศาลเนี่ยก็ต้องรอพรุ่งนี้

เท่ากับว่า นะครับน่าจะเป็นวันศุกร์ ครับ ถ้าพูดตรงๆก็คือวันนี้ลุงพลก็ต้องนอนในห้องคุมขังผู้ต้องหาใช่ไหมฮะที่สภ.
ใช่ครับลุงพลทำใจแล้วครับทำใจแล้วครับเพราะว่าเห็นข่าวตำรวจว่าคัดค้านการประกันตัวไปก่อนแล้วนะครับ
ก็ถ้าเกิดประกันตัวไม่ได้ครับมันเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ครับเป็นดุลพินิจของเขา
เป็นอำนาจของเขาเราก็เขาไม่ให้ประกันเราจะทำยังไงได้หรือครับ
ทนายตั้มเปรียบเทียบให้ดูนิดนึงค่ะเป็นความรู้นะคะในเรื่องของข้อกฎหมายด้วย
ถ้าลุงพลได้ประกันตัวจะเป็นยังไงต่อถ้าไม่ได้ประกันตัวจะต้องยังไงต่อ
ถ้าเกิดว่าลุงพลได้ประกันตัวนะครับ เอ่อก็กลับบ้านได้ ถ้าเกิดไม่ได้ประกันตัวเนี่ยนะครับ ค่ะ
เอาตัวไปฝากขังที่ศาลเพราะว่าตำรวจเนี่ยมีอำนาจควบคุมตัวได้แค่สี่สิบแปดชั่วโมง เพราะ ค่ะ
ถ้ามันเกินจากนี้ตำรวจไม่มีทางสอบสวนเสร็จทันแน่นอน
นะครับเพราะผมขอให้สอบพยานเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องไปฝากขังที่ศาลแล้วผมก็ต้องไปทำเรื่องขอปล่อยตัวที่ศาลนะครับขอประกันตัว
ครับ ทนายตั้ม ตอนที่ทนายตั้มบอกว่าก่อนจะรับว่าจะทำคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพลหรือว่าไม่ทำเนี่ย
บอกผมขอลงพื้นที่ก่อนไปดูพื้นที่ก่อนไปคุยกับลุงพลอะไรต่างนานา
เอาละสุดท้ายก็รับเป็นทนายความในคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพลนายชัยพลวิพาเนี่ย
ผมมั่นใจครับ ก่อนที่ผมจะรับทำคดีเนี่ยนะครับ ผมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงทุกอย่างในสามข้อที่เคยออกสื่อมวลชนแล้วนะครับ แล้วแล้วผมก็พอที่จะรู้จากการให้สัม

มีหลักฐานอะไรบ้างนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าผม
ฝากโจทย์ไว้ให้ ไทยรัฐข้อหนึ่งก่อน

ที่มีอยู่ในสำนวนอะไรแบบไหนก็แล้วแต่ไม่มีเลยอย่างนี้เหรอ?
เพราะว่าถ้าเราจะไปบอกว่าทุกที่เลยมันเป็นไปไม่ได้
แต่พูดถึงบางอย่างที่บอกว่าเป็นของคนใกล้ชิดของลุงพล
อย่างนี้ค่ะ มันก็ จะเชื่อมโยง มาถึงลุงพลได้ จะให้ผม พูดวันนี้เลยไหมอะ

ค่ะ พูดเลยทนายตั้มมีเวลากว่าจะถึงสภกกตูมพูดมันพูดมาก่อนเลย

แหมไทยรัฐอยากจะได้ที่แรกเดี๋ยวผมขอเป็นพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ
ทนายตั้มนิดนึงได้ไหมล่ะค่ะ
ผมตั้งแต่วันแรกที่มาเนี่ยผมก็พอที่จะรู้แล้วแหละว่าหลักฐานมีอะไร
การที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตนะครับ

ถ้าจะสู้ก็คือสู้เรื่องของทางนิติวิทยาศาสตร์
ตั้ม จะถ้าเกิดมีการขยายผลต่อว่าจะมีคนอื่นรู้เห็นเป็นใจร่วมด้วยช่วยกัน

นะครับเพราะว่าผมต้องบอกตั้งแต่วันแรกแล้ว

เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะครับในโซเชียลก็พูดกันอยู่นั่นแหละว่าว่าใครกันแน่ฆ่าหรือไม่ฆ่า
แล้วผมเห็นในโซเชียลบางทีผมก็ไม่เคยไปคอมเมนต์ต่อ

ก็ได้แต่คิดกันไปนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่หลักการที่ทนายที่

นะครับวันนี้เนี่ยที่ลุงพลโดนหมายจับอะเอาจริง
หวังนะครับใจผมหวังลึกแค่เอาแค่หมายเรียกผมก็ไปแล้ว

ทุกตำรวจ แต่อันนี้ทำไมทำไมไม่มีหมายเรียกมาก่อนคะทนายตั้มคะทำไมเป็นหมายจับเลย
ให้ต้องการให้มันดูแลไงครับกบข่าวอะไรหรือเปล่า
นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่แต่ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วว่าเรา
เรายินดีเราก็เคยมาบอกแล้วว่าเรายินดีนะมาทุกครั้งนะครับ
แล้วจะออกหมายจับเราทำไมแต่ว่าเอาเป็นอำนาจเขานะครับ
ที่จะไปขอออกหมายจับได้แล้วก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลว่าจะให้หรือไม่ให้นะครับ

ประเด็นนี้มาก็ดีนะครับจะได้คลายข้อสงสัยของหลายคนนะครับ

ฟังฟังผมก่อนนะครับฟังผมก่อนนะ
เมื่อคืนที่มีกระแสข่าวออกมาเนี่ย
เราเราจะไม่ทำอะไรโดยที่เราไม่มั่นใจว่า

ถ้าเกิดเมื่อคืนเรามั่นใจเราเห็นหมายจับแล้วนะครับ

แต่ว่าเมื่อวานมันมีแต่การโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็เป็นสื่อออกมา
ถ้าเกิดว่าเมื่อวานอยู่ผมพาลุงพลไปมอบตัวที่นู่นเลย
ก็จะกลายเป็นว่าคนก็จะหาว่าผมเนี่ยร้อนตัว

ฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นทนายผมต้องเห็นก่อน
ว่ามันมันใช่จริงนะครับ
ก็เลยคุยกับลุงพลว่าเอางี้ลุงพลนะ
ให้ลุงพลมาหาผมก่อนแล้วก็มาปรึกษากันว่ายังไง
แล้วพอตอนเช้าระหว่างที่ลุงพลเดินทางเนี่ย
ก็ปรากฏว่า เราได้ดูไลฟ์สดนะครับ
เห็นเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปที่บ้านลุงพล
อันนั้นแหละทำให้ผมแน่ใจแน่ใจว่ามีการออกหมายจับจริงๆนะครับ
ทีนี้ก็เลยปรึกษากับลุงพลยังไม่เจอลุงพลนะครับ
ว่าถ้าอย่างนี้ปรึกษากันเนี่ยว่าเราจะทำยังไง
ก็บอกว่าควรที่จะมอบตัว ทีนี้จะไปมอบที่ไหน นะครับ
โจทย์ต่อมาก็คือไปมอบที่ไหนเพื่อจะให้ผมขับไปไปกกตูมอีก
ก็โดนรวบก่อนแล้วนะครับลุงพลก็โดนรวบก่อนแล้ว
มันก็ต้องหาที่มันสะดวกนะครับ
แต่ว่าถ้าจะไปโรงพักอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ย

เอ่อพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยเขาเป็นผบตร.
แล้วก็เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนทั่วประเทศ
แล้วเขาก็เป็นคนทำคดีนี้ตั้งแต่ต้นด้วย ครับ
ว่าไม่อนุญาตให้เข้าไปไปที่สตชนะครับ
แล้วก็จะดักจับทุกทางทีนี้ผมอ้าวแล้วตกลงไงกันแน่
ผมขับรถจะมาถึงอยู่แล้วนะครับ
ผมก็เลยต้องทำตามความตั้งใจนะครับ
ว่าผมตั้งใจจะมาหาพบตรนะครับ
เพื่อที่จะมาพาลุงพลเนี่ยมามอบตัวแสดงความบริสุทธิ์นะครับ

แต่พบตรก็ไม่อยากที่จะรับมอบตัวก็ไม่เป็นไร
นะครับก็ส่งไปที่ประทุมวันเราก็ไปนะครับ
คือ คือ บางคนทนายทนายตั้มบางคนเห็นภาพบอกแหมตั้งใจมามอบตัว มันก็ ไม่มี อะไรเลย
แต่เห็นอยู่ช็อตนึงเอ๊ะทำไมลุงพลไปฮึดฮัดฮึดฮัด

จังหวะนั้นเนี่ยผมเข้าไปพอดีนะครับ เอ่อ ครับ
ลุงพลเนี่ยน่าจะเห็นเหมือนกับว่าไปกระแทกอะไรกับทางตำรวจ

ก็เลยเข้าใจว่าจะเป็นการใช้ความรุนแรง

แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเข้าใจกันแล้วว่าว่าไม่ใช่นะครับ
ก็เจ้าหน้าที่เขาก็ปฏิบัติด้วยการให้เกียรตินะครับ
กับ ลุงพลนะครับแล้วก็กับทนายของลุงพลนะครับ

ผมว่าไม่ได้ประเด็นอะไรที่มัน มันร้ายแรงอะไรมากนะครับ

เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เรามีภาพสดเลยค่ะ ครับ
ขบวนรถนะคะที่เป็นรถของตำรวจ
แล้วก็เป็นรถที่ลุงพลแล้วก็ทนายตั้มเนี่ยนั่งในรถด้วย
เป็นขบวนที่กำลังเคลื่อนไปที่สพกกตูม

บรรยากาศสดตอนนี้นะคะกำลังเดินทางไปที่สภกกตูมนะคะ

เจ้าหน้าที่ท่านควบคุมดูแลอยู่ตรงนั้นก็คงไม่สะดวกจะคุยด้วย

ป้าแตนก็อยู่ครับแต่ว่าป้าแตนก็ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์อะไรตอนนี้นะครับ เหรอฮะแม่
แตนไม่อยากจะพูดคุยหรือว่าฝากบอกอะไรถึงใครอะไรยังไงเหรอ

แต่ว่าเพียงแต่หวังว่าถ้าเกิดว่าจะมาดำเนินคดีกับลุงพลแจ้งข้อเก่าหาเนี่ย
เพราะว่าคือสังคมไทยเนี่ยคืออย่างนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่โดนหมายจับเนี่ยก็ต้องคิดแล้วว่า
กระทำความผิดแน่เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย
สารจะออกหมายจับได้ยังไงแต่มีหลายคดีมากนะครับ
ผมว่าต้องเกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ผู้ต้องหาที่โดนหมายจับนะครับ
แล้วแสดงความบริสุทธิ์ในชั้นศาลได้นะครับ
แต่พอมาถึงตอนนั้นเวลานั้นเนี่ย
คนเข้าใจไปหมดแล้วว่าเขาเนี่ยคือผู้กระทำความผิด
ยังไม่ต้องไป ตัดสินใครว่าคนนู้นเลวหรือคนนั้นไม่ดียังไง อืม

แต่ว่าผมเนี่ยไปดูพยานหลักฐานต่างๆนะครับทำแล้วก็ทำให้ผม
ส่วนหนึ่งตำรวจก็คือส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่ของเขา
ผมทนายความก็ทำหน้าที่ของผมในการที่จะรักษาผลประโยชน์ของลูกความ
แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็ให้ศาลเป็นคนตัดสิน
นะครับ ค่ะก็รอให้เสร็จสิ้นขบวนการเนอะ
ทนายตั้ม ผมขอถามอีกอย่างหนึ่ง
ฟังจากทนายตั้มมาเนี่ยทนายตั้มเอาละมั่นใจในตัวของลุงพลที่ทนายตั้มดูแลคดีน้องชมพู่ให้อยู่นี่แหละ
ตกลงความ มั่นใจของทนายตั้มเนี่ยคือมั่นใจว่าลุงพลเนี่ยครับผม
ไม่ได้พาชมพู่ไปไม่ได้ทำอะไรชมพู่จนชมพู่เนี่ยเสียชีวิต
หรือมั่นใจว่าไม่มีหลักฐานของลุงพลอยู่ในที่เกิดเหตุ

ไม่ใช่ครับผมผมจะมั่นใจอย่างนั้นไม่ได้
ไอ้ข้อสองเมื่อกี้ที่คุณภาคภูมิบอกนะว่าผมว่า
ใจว่าถ้าเกิดว่าเป็นว่าลุงพลทำ
ผมมั่นใจว่าไม่มีหลักฐานในที่เกิดเหตุแน่นะ
อันนั้นผมต้องเห็นสำนวนสอบสวนแล้ว
แต่ว่าผมดูพฤติการในคดีทั้งหมดนะครับ
ทำให้ผมเนี่ยรู้คือผมไม่อยากจะไปการันตี
เพราะผมไม่ได้อยู่เหตุการณ์แต่เอาเป็นว่า
ผมเป็นทนายในคดีได้อย่างสบายใจ อืม
งั้นหมายความว่ามั่นใจในพยานหลักฐานที่ทางทนายตั้มมี
เพื่อที่จะสู้คดีแบบนี้หรือเปล่าคะ
แน่นอนครับผมมั่นใจพยานหลักฐาน
วันนี้ขอบคุณนะครับทนายตั้มครับ
ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้รอแถลงข่าวนะฮะขอบพระคุณนะครับ